เรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ฝนตกสะสมคือตกทุกวันและตกวันละหลายครั้ง
ทำให้เกิดลักษณะของน้ำท่วมขังนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดพิษนุโลกค่ะ
จากบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายแล้ว
พื้นที่ทางการเกษตรตอนนี้ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
และลักษณะน้ำคือมาแบบนี้ค่ะ

เขาบอกว่าจุดไหนที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว

ลักษณะที่คนเคยไปร่องแพ้ร่องแก่งต่าง
นี่คือเล่นไม่ได้แล้วลักษณะแบบนี้ค่ะน่ากลัวมากนะคะ
ฝนคือจากจุดนี้เป็นฝนที่เกิดจากการตกต่อเนื่อง

หลังจากนั้นน้ำพอมันเยอะแล้วมันก็หลากเข้ามาในพื้นที่พิศนุโลก
โดยเฉพาะเนินมะปรางค่ะ
เกิดน้ำหลากเข้าสู่คลองวังโพรงตำบลสย้อย
น้ำนี่ล้นตลิ่งมาท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ประกอบไปด้วยหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่แปดและหมู่ที่สิบสาม
หลังจากนั้นมันก็ไหลเข้าท่วมสวนมะม่วง

ถ้าน้ำท่วมก็คือพังหมดนะคะ
นอกจากนี้นาข้าวโดนน้ำท่วมเช่นเดียวกันค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิประสาทบุญสถานค่ะ
เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเก็บของขึ้นสู่ที่สูง
บางรายเก็บไม่ทันเข้าของลอยตามน้ำไปหมดค่ะ
ฝ่ายปกครองก็ได้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่

นำเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มเข้ากล่อง
มอบให้กับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม

เดี๋ยวจะเร่งช่วยด้านอื่นต่อไปนะคะ
พื้นที่ใกล้เคียงกันค่ะเพชรชบูรณ์

โดยเฉพาะที่อำเภอหล่มศักดิ์
ท่วมพนังกั้นน้ำที่สูงกว่าหนึ่งเมตร
เข้าท่วมเขตเศรษฐกิจ

ทั้งในตำบลบ้านติ้วบ้านหวายตานเดี่ยว
ประชาชนเดือดร้อนหลายพันหลังคาเรือน
บางพื้นที่ระดับน้ำสูงมากกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำป่าศักดิ์

ต้องรอให้กู้ภัยและทหารจากมพันยี่สิบแปดมาช่วยอบพยพออกจากบ้าน

พยายามติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกให้มากที่สุด
นี่คือสถานการณ์น้ำในสัปดาห์นี้
อยากให้ติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันต่อ
เพราะสัปดาห์หน้าฝนมาเยอะอีกเช่นเดียวกัน

ที่หล่มศักดิ์ในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยคือที่เนี่ยน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
ชาวบ้านบางที่เนี่ยเขาเอาเชือกมาขึงกั้นไว้ไม่ให้รถเนี่ยวิ่งเข้าออกในหมู่บ้านเลย
เพราะว่ามวลน้ำเนี่ยมันจะกระเด็นมันจะเป็นคลื่นแล้วเข้าไปในบ้านของชาวบ้านเขา
แต่มีรถบางคันฝ่านะคะฝ่าเชือกกั้นนี้เข้าไป
แล้วน้ำเนี่ยมันไปโดนชาวบ้านชาวบ้านเขาอะ ชาวบ้านบางหลังเนี่ยนะคะเขาทนไม่ไหวเขาโมโหเนี่ย
ถอดรองเท้าเนี่ยนะคะแล้วปาใส่รถกระบะคันนี้เลยค่ะ
โอ้โหคันแรกถอยหลังคันนี้มาเต็มสูบเหมือนกันนะ
โอ้แล้วมาพร้อมมวลน้ำนะคะ คือแล้วไม่เบาเลยนะ
ไม่เบาเลยอะถ้าวิ่งเบาเนี่ยยังพอเข้าใจได้
แต่นี่คือแบบเหมือนซิ่งจริงจริงอะครับแล้วก็เกิดคลื่นน้ำอะ
เข้าสองฝั่งของชาวบ้านเห็นไหมคะ
แล้วในบ้านก็ท่วมแล้วกระแสของคลื่น
บางทีมันจะทำให้ข้าวของรั้วเสียหายได้

ใช่คุณผู้ชมแล้วเนี่ยค่ะเป็นภาพที่เจ้าของบ้านเขาทนไม่ไหวอะ
ถอดรองเท้าปลาใส่รถกระบะเลยอะ
คือโมโหสุดแล้วนะคะถามว่าสำนึกไหม
รถคันนี้ไม่สำนึกนะคะ ไปกับ นี่
เชื่อไหมเขาขับวนไปอย่างนี้สองสามรอบ

คือถ้าเกิดคิดในทางอย่างนี้แกล้งกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเพราะว่าวนสองสามรอบเลยนะคะ
คุณผู้ชมคลิปเหตุการณ์นี้ค่ะคุณสุรติ้วยิ้มแฉ่ง
เป็นเหตุน้ำท่วมที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ในซอยหมู่บ้านมีน้ำท่วมสูงทีเดียวค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาเชือกไปกั้นไว้ไม่ให้รถผ่าน
แต่ว่ารถคันนี้ฝ่าเชือกกั้นขับเข้ามาค่ะ
แทนที่จะขับช้ากลับเร่งความเร็ว
คลื่นซัดเข้าบ้านของชาวบ้านข้าวของเนี่ยพังเสียหายไปหมด
ชาวเน็ตชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไร้จิตสำนึก
และถามหามารยาทของคนขับค่ะ
คนอื่นเขาเดือดร้อนอยู่เนี่ยยังจะมาซ้ำเติมอยู่ทำไม
ความเดือดร้อนเนี่ยเข้าไปอีกนะคะมาซ้ำเติมความเดือดร้อนเข้าไปอีก
ล่าสุดคนขับรถก็ยังไม่ออกมาขอโทษหรือว่ารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำเอาไว้ค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่ก็ยังคงท่วมสูง
นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะยังไม่มีแววว่าจะลดลงเลยนะคะ
พาไปดูอีกหนึ่งพื้นที่กำแพงเพชรน้ำท่วมเหมือนกัน
น้ำท่วมพื้นที่การเกษตรสุดท้ายชาวบ้านทำอะไรไม่ได้
ก็จับปลาจับหอยขายซะเลยนะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะฮะคุณผู้ชม
ก็เนี่ยมันล้นตลิ่งมาแบบเนี้ยครับค่ะนะฮะอันนี้คือแม่น้ำปิงนะ
ไหลผ่านจังหวัดกำแพงเพชรมันมีสีขุ่นแดงแบบนี้คือน้ำป่าแหละฮะ
สุดท้ายล้นตลิ่งไปท่วมบ้านเรือนพื้นที่ไร่นาการเกษตรของชาวบ้าน
โดยเฉพาะพื้นที่ตะบนครองขุงอำเภอครองขลุงน้ำสูงถึงข่าวแล้ว
นี่เดินลุยกันแบบนี้การสัญจรก็ลำบากแน่แน่ครับ
จุดถนนก็ขาดครับชาวบ้านก็อะทำมาหากินไปได้ไม่ได้
ไปไหนก็ไม่ได้น้ำก็ท่วมอะจับปลาซะเลยละกันนี่น้ำมันมาแบบนี้
ถนนก็ขาดเอาจับปลาเลยนะฮะเอายอมาเอาแหมาเอาสวิงมาหาปลา
หอยกันไปขายบางคนก็ทำกับข้าวในช่วงของสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้
อย่างน้อยก็ได้กินได้ใช้กันไปนะฮะก็เป็นการพลิกวิกฤตที่มันเกิดขึ้น
นะครับไปดูชาวบ้านเขาสิเขาจับได้หรือเปล่าฮะ
แล้วฝนมันตกแรงไหมครับช่วงช่วงวันสองวันนี้ โหตกแรงมากเลยครับ
ทางระบายน้ำระบายไม่ทันทำให้ ก็นาข้าวก็เสียหายกันเยอะครับ
น้ำมันท่วมแปลงนามาแล้ว ทำให้ถนนขาดแต่นี้ชาวบ้านไม่มีอะไรทำ
ก็เลยออกมาหาปลากันครับ ก็พอได้อยู่ครับ อ๋อได้เยอะไหมพี่
ส่วนในพื้นที่หมู่หนึ่งนะครับถนนงามนะตำบลครองขุง
ก็มีการนำรถแบ็คโฮลมาช่วยขุดนะฮะมาขุดลอกคลองต่าง
น้ำมันระบายออกไปได้แล้วก็คนในหมู่บ้านแหละครับ
ช่วยกันกรอกทรายใส่กระสอบเอาไปทำเป็นพนังกั้นน้ำในบ้านของตัวเอง
ไม่ให้น้ำมันไหลเข้าไปเดี๋ยวมันจะเสียหายไปมากกว่านี้ครับ
แต่น้ำในพื้นที่ยังคงสูงอยู่นะฮะซึ่งจากที่พยากรอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้
ถ้าฝนตกมาอีกมันก็คงจะท่วมเพิ่มมากขึ้น
แต่ถ้าวันสองวันนี้ฝนมันลดลง
น้ำมันก็คงจะลดลงได้ภายในวันสองวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าปกติแล้วน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ถูกต้อง

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องติดตามสถานการณ์แบบนี้กันทุกวันนะคะ
ส่วนที่ภาคตะวันออกจุดนี้ก็ฝนตกเช่นเดียวกันค่ะ
ที่ปราจีนบุรีเขาฝนบอกเขาบอกว่าฝนตกหนักต่อเนื่องเนี่ยนะ
ทำให้อ่างเก็บน้ำต่างตอนนี้พยายามที่จะพร่องน้ำออกไปนะคะ
คือฝนตกต่อเนื่องที่ปราจีนบุรีค่ะอ่างเก็บน้ำนรึบดินทรจินดา
ปริมาณตอนนี้มีอยู่ แปดสิบสี่ ของความจุอ่าง
ต้องพร่องน้ำวันละห้าล้านลูกบาทเมตรนะคะ
และมันก็ส่งผลให้แม่น้ำปลาจีนบุรีที่รับน้ำเพิ่มเติม
น้ำมันก็สูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นเรื่อย
เกิดเหตุการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่งแล้วก็เข้าไปท่วมพื้นที่รุ่มต่ำ
โดยเฉพาะชุมชนตลาดเก่าหนึ่งร้อยปีในเขตเทศบาลตะบนกบิน
ตอนนี้น้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในชุมชนต้องใช้เรือเป็นภาษณะในการเดินทางเข้าออก
ทางเทศบาลตะบนกบินเองเขาก็จัดเรือท้องแบนไว้บริการประชาชนเลยนะคะ
ใครที่จะเดินทางเข้าออกก็ใช้เรือของเทศบาลได้
รวมทั้งมีการเตรียมกางเต็นต์ด้วยตั้งโรงทานโรงครัว
เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ
ส่วนที่นครราชศรีมามวลน้ำจากลำน้ำเชียงไกรอำเภอโนนไทย
ไหลเข้ามาในพื้นที่อำเภอโนนสูงค่ะ
ตอนนี้น้ำล้นฝ่ายบ้านส้ม
จังหวัดเองก็ต้องเอารถแบ็คโฮลขนาดใหญ่มาตักวัชพืชที่บริเวณสะพานบ้านส้ม
เร่งระบายมวลน้ำให้มันไหลออกจากพื้นที่โดยเร็วค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูภาพจากมุมสูง
จะเห็นว่าปริมาณน้ำจากลำเชียงไกร

แต่ไม่เห็นต้นข้าวแล้วอะค่ะมีแต่น้ำ
เสียหายไปประมาณหนึ่งร้อยไร่นะคะ
นายกิติกุลเสภาศรีราพรผอโครงการชลประทานนครราชสีมาค่ะ

ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังสามรุ่มน้ำ
ประกอบไปด้วยรุ่มน้ำลำเชียงไกร
รุ่มน้ำลำพระเพลิงและรุ่มน้ำมูลตอนบน
มันมีแนวโน้มที่ปริมาณน้ำมันจะสูงขึ้น

ทำให้มวลน้ำมันสะสมต่อเนื่อง

ยังไม่มีสัญญาณวิกฤต

แต่ว่าที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษคือ

ตอนนี้นะคะน้ำ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วค่ะ

เพื่อที่จะให้มันไปลงน้ำมูล

เพราะเขาเริ่มระบายน้ำแล้วแบบนี้นะคะ

จะได้ระแวดระวังกันทันท่วงทีคุณผู้ชม